เหนือไปเจียงใหม่นะคะคลิปเฉาเมื่อวานนี้เรานำเสนอไปนะคะ

ปรีเข้าไปจะตบกู้ภัยสาวนะคะ
เพราะคิดว่ากู้ภัยสาวท่านนี้เป็นคู่กรณีที่ขับรถไปชน
ภรรยาแล้วก็ลูกของตัวเองนะคะ

อะ

เจ้าเจ้าโลดเจ้าโลดเจ้าโลดเจ้า

ที่ดับเพลิงเนี่ยเขาคอยอำนวยการ
จราจรอำนวยความสะดวกด้านการจ
จรให้กับคนแถวนั้นนะคะ
อุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นบนถนนเชียงใหม่พร้าว

ก็คือภรรยาแล้วก็
ลูกของผู้ชายเสื้อแดงคนนี้
สองคนลูกชายอายุสิบห้ากับลูกสาววัย
สองขวบครึ่งนะคะซ้อนกันไปแล้วปราก

รถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งซึ่งเป็น
คุณป้าขับมานะคะเจ้าตัวบอกว่า
โทรไปหาพอมาถึงที่จุดเกิดเหตุ
ภัยสาวกำลังช่วยลูกตัวเองแท้
คิดว่ากู้ภัยมาชน
รถมอเตอร์ไซค์ของครอบครัวตัวเอง คิดเอาเองเหรอ?
คิดเองเออเองนักเลงพอแล้วจะ
ต่อยเขาอีกนะฮะนี่ใช้คำว่าเกือบนะดีนะไม่
ลงไม้ลงมือไปตบเขาจริงนะคะแต่ว่าเรื่องราวที่
เกิดขึ้นเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
คลิปนี้แหละเป็นคลิปร้อนที่เกิดขึ้นล่าสุดค่ะเจ้าตัวนะคะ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
ด้วยนะคะชื่อว่ากิติศักดิ์ชัยวุฒิอายุสามสิบแปด
ปีเขาบอกว่ายอมรับผิดนี่ท่านนี้ยอมรับผิดสองมือพนม
ก้มกราบแบบนี้นะคะยอมรับผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นเขาบอกว่า
ตอนที่เกิดอุบัติเหตุลูกชายโทรมาบอกว่าประสบอุบัติเหตุแล้ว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
ออกที่ศีรษะสติคุมไม่อยู่แล้วพูดง่ายคือสติแตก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
ก็คิดว่ามาต่อว่ากู้ภัยหรือเปล่ากู้ภัยก็เสียงดังกลับนะคะส่วนกู้ภัยสาวที่ไปอ้างว่าผู้ชายคนนี้ก็คือกิติศักดิ์เนี่ยจะไปตบเขาเนี่ยนะเขาบอกว่าไม่จริงเลยนะยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ตัวเขาเนี่ยจะไปทำร้ายเจ้าหน้าที่สาเหตุที่กระทบกระทั่งกันเนี่ยเพราะเขาถูกยั่วยุ หลังจากที่อุ้มลูกเนี่ยขึ้นไปนั่งรอในรถเก๋ง ที่เตรียมจะไปส่งที่โรงพยาบาลแล้วตัวเจ้าตัวเนี่ยก็คือ
เดินไปหาคู่กรณีที่ขี่รถจักรยานยนต์มาชนเข้ากับรถภรรยาเขาก็คือลักษณะจะไปเอาหลักฐานอะ ขอถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนแล้วพอเดินกลับมาที่รถ ก็ คือเหมือนว่าเห็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยชายเนี่ยยืนเอะอะโวยวายเนี่ยเจ้าตัวก็เลยบอกว่าไม่พอใจไม่พอใจเหมือนเหมือนตัวเองมาโดนด่าอะไรแบบนี้ค่ะ อืมแล้วเจ้าหน้าที่จะไปเอะอะกับใครอะแต่นี่คือคำกล่าวอ้างของพี่เขา ครับ อืม ใช่ค่ะนะคะกิติศักดิ์ยอมรับว่าอารมณ์ร้อนกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะว่าเห็นสภาพลูกตอนนั้นเนี่ย
รับไม่ได้ทนไม่ได้นะคะถ้าเกิดว่าพูดแรงหรือกระทำอะไรที่กระทบกระทั่งก็ขอโทษทุกคนขอโทษทางโรงพยาบาลอ๋ออีกประเด็นหนึ่งอ้างบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนขับรถของโรงพยาบาลนครพิงค์ ทีนี้ทางคู่กรณีก็เลยสอบถามไปที่ต้นสังกัดโรงพยาบาลนครพิงค์เขาบอกไม่ใช่นะลาออกไปตั้ง สามสี่ ปีแล้วมั้งนะคะเขาบอกว่าขอโทษประเด็นนีเออใช่ไหม้ด้วยที่แอบอ้างนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ติดต่อไปหาเจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยสาวนะคะอยากจะขอโทษแล้วก็วอนสังคมให้ให้อภัยกับเรื่อง
ที่เกิดขึ้นอย่าตัดสินข้อมูลจากเพียงฝ่ายเดียวค่ะ ครับ
ผมก็สติแตกคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้ว แล้วผมก็ คุมอารมณ์ไม่อยู่ก็ตะโกนถามว่าใครชวนลูกฮาเนาะภาษาภาษาเหนือเพราะว่าอย่างนี้เนาะ ครับ ก็ได้กู้ภัยเขาก็ เข้าใจ
ผิดว่าผมอะไปว่าให้เขาก็เลยมีเสียงมีอะไรกันครับแล้วก็เรื่องก็ตามคลิปครับไม่ได้คุกคามครับพี่ผมยอมรับว่าผมอารมณ์ร้อนณตอนนั้นผมเป็นเห็นลูก
สภาพแบบนั้นพี่ แล้วก็ผมคุมสติไม่อยู่มาโดน
ยั่วครับผมยอมรับอารมณ์ผมร้อนจริงจริง แต่ว่า
วอนสังคมช่วยช่วยดูอีกมองอีกด้านหนึ่งครับถ้า
ด้วยครับ คือประเด็นน่ะตัวเองมาที่เกิดเหตุแล้วก็
เห็นลูกเนี่ยคือเลือดตกยางออกเจ็บเนี่ยนะคะสติแตกพูด
เสียงดังโวยวายแล้วกู้ภัยเขาก็เข้าใจผิดว่า
ต่อว่ากู้ภัยทั้งที่กู้ภัยเขาหวังดีจะช่วยเหลือ
ก็เลยกลายเป็นเรื่องวิวาทะกันเกิดขึ้น
แต่ว่าล่าสุดเจ้าหน้าที่กู้ภัยสาวแล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิง
เอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจท้องที่สภแม่แฝก
เพื่อให้ดำเนินคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ